เบรกแรกวันนี้เนี่ยผมขอใช้เวลากับเรื่องของน้ำท่วมหน่อย
เมื่อวานนี้นำเสนอไปในหลายพื้นที่แล้วก็น่าเป็นห่วงมากนะฮะ
มีปราจีนบุรีใช่ไหมเมื่อวานแล้วก็ที่จังหวัดตราดด้วย ใช่ค่ะ
วันนี้ครับที่จังหวัดลำปางคุณผู้ชมฮะหลายอำเภอน้ำท่วมสูงนะครับ
รวมทั้งทีมงานเนี่ยต้องลงพื้นที่ฮะ
ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะฮะ

อย่างเช่นอำเภอเถินฮะน้ำท่วมทุกปี
เพราะพื้นที่อยู่ติดลำห้วยแม่ปะ
เจ้าหน้าที่ก็พยายามทำฝ่ายทำพนังกั้นน้ำ
แต่ก็เอาไม่อยู่อะครับน้ำมาล้นสปิลเวย์ไหลทะลักเข้าทั่วหมู่บ้าน
หมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะครับคือบ้านแม่ปะดอยหมู่เจ็ด
แล้วก็บ้านแม่ปะหลวงหมู่หนึ่งนะเดือดร้อนกันไปประมาณสองร้อยกว่าหลังคาเรือนครับ
น้ำเนี่ยเขาบอกว่าเริ่มทะลักเข้าทั่วหมู่บ้าน มันมาดึกนะฮะ ค่ะ
คนเขานอนกันอยู่ตีสองตีสามครับจนมาท่วมสูงสุดในช่วงเช้า
พอบ่ายสถานการณ์เริ่มดีขึ้นนะฮะน้ำลดระดับลงแต่ก็ยังคงไหลเชี่ยวครับ
คุณผู้ชมมาช่วงเช้าที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับ
คุณชัชวานฉายบุตรเนี่ยพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
เจ้าหน้าที่ปภลำปางครับลงพื้นที่หลายพื้นที่หลายอำเภอนะฮะ
อำเภอศพปราบอำเภอเถินอำเภอแม่พริก
ติดตามสถานการณ์น้ำครับช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำป่า
และน้ำท่วมฉับพลันบ้านเรือนชาวบ้านนั้นนะครับ
พื้นที่การเกษตรเสียหายจำนวนมาก
ปภจังหวัดลำปางครับมีการสรุปรายงานล่าสุดเนี่ยนะครับ
พบว่าเกิดฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน
ตั้งแต่ตีสามตีสองตีสามที่ผ่านมาแล้วก็ยังมีพื้นที่การเกษตรด้วยนะฮะ
ลำปางในสี่อำเภอ สิบหก ตำบล ถ้าคิดเป็นหมู่บ้านคือมี แปดสิบสอง หมู่บ้าน
ที่ได้รับผลกระทบนะฮะจากเรื่องของน้ำท่วมนะครับ
เนี่ยค่ะ อันนี้น้ำป่าเลยนะคะ คือแรงและเร็วมากจริงๆ
ที่ศพปราบเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะแรงถึงขั้นที่ว่าคือมันมาหนักมาก
ถ้าลงไปเดินนี่คือระดับเอวระดับอกแล้วคุณผู้ชมดูความแรง
อันนี้คือ ครับ ดูความแรง โอ่งไปแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ นี่คือความแรงที่ชาวบ้านเผชิญอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะคะ
นี่คือที่อำเภอศพปราบ สถานการณ์น้ำเป็นแบบนี้นะคะ ครับโอ้โห
อันนี้คือโอ่งใช่ไหมที่เรา ครับ ใช่เนี่ยค่ะ
แล้วที่คนยืนอยู่นี่คือระดับอกเลยค่ะ ตรงนี้เจอหนักจริงๆครับ เป็น กำลังใจ
เป็นกำลังใจกับประชาชนในพื้นที่ทุกท่านนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือที่ลำปางส่วนที่จังหวัดตากเนี่ยมีสภาพฝนที่ตกหนักอยู่บนดอยสูงคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็เจอน้ำป่าเช่นเดียวกันที่เราเห็นอยู่อันนี้คือที่โรงเรียนนะคะคุณผู้ชม
แล้วน้ำป่าเนี่ยมันหลากมาระหว่างที่ครูกำลังทำการเรียนการสอน
นักเรียนอยู่ในห้องเรียนค่ะมีกันร้อยกว่าคน อืม
แล้วน้ำมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมลองนึกสภาพดูว่าสภาพจะชุลมุนวุ่นวายขนาดไหนนะคะ
ก็มาจากฝนเนี่ยตกลงมานะคะอย่างหนักตลอดทั้งวันแล้วก็ถล่มลงไปประมาณบ่ายสองโมงครึ่งเมื่อวานนะคะ
มวลน้ำที่เราเห็นเนี่ยคือมาทั้งน้ำมาทั้งโครนจากภูเขา
นักเรียนกับครู หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ชีวิตกำลังเรียนหนังสืออยู่แล้วเจอ
ค่ะก็ต้องรีบอบพยพกันนะคะ
มาเร็วแรงแบบนี้เลยนะคะ
ที่โรงเรียนศูนย์คริสตจักรพระคุณแห่งเจดีโค

ห้องน้ำของโรงเรียนที่เจอทางน้ำไปเต็ม
ก็ต้องอบพยพกันไปอยู่ในที่ปลอดภัย
ไหลแบบนี้ประมาณสี่สิบนาที
พอฝนหยุดตกน้ำป่าก็ค่อยลดความรุนแรงลง
แล้วนี่คือสภาพหลังจากที่น้ำป่าพัดผ่านไป

แต่น้ำป่ามามันก็จะเจอแบบนี้ค่ะ

เนื่องจากมันมีดินโครนพัดมาด้วยนะคะนี่ยังดี
ไม่มีพวกซากไม้ซากต้นไม้อะไรมานะคะ

เขาบอกพังหมดเลยนะคะ
ห้องเรียนทุกระดับก็เต็มไปด้วยดินโครน
แล้วสิ่งที่สูญเสียหายส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์การเรียนการสอน

เพราะว่าห้องเรียนใช้การไม่ได้
ตอนนี้ก็ต้องให้หน่วยงานราชการมาช่วยฉีดล้างทำความสะอาด